เอาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับเกิดขึ้นในร้านนวดแผนโบราณอีกแล้ว
ค่ะแต่ข้อเท็จจริงก็ต้องไปรอฟังกันด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรกันแน่
เดี๋ยวผู้ที่เขาประกอบอาชีพทางด้านนี้เดี๋ยวจะเสียหายกันไปหมดนะ
แต่เอาเป็นว่ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับมีผู้ชายวัยสี่สิบแปดปี
เมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับไปใช้บริการร้านนวดแผนโบราณที่จังหวัดสมุทรปราการ
ในท้องที่ของสพบางแก้วเนี่ยฮะ ก็อยู่ในซอยกิ่งแก้วซอยหนึ่งตะมนราชาเทวะอำเภอบางพลี
ชั้นล่างก็เป็นโซฟาลูกค้าก็ดื่มบงดื่มเบียดื่มเครื่องดื่มได้
รอคิวนวด ชั้นสองถึงสี่แบ่งเป็นห้องนวดนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นชั้นสาม นายสมชายขันสลีอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นชาวกาลสิน
หมดสติอยู่น้ำลายฟูมปากอยู่บนพื้นห้องข้างเตียงนวด
กู้ชีพร่วมกระตันยูก็พยายามใช้เครื่องปั๊มหัวใจอยู่นานครึ่งชั่วโมงได้
แต่ว่าก็ช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิต
จากการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมชายผู้ตาย
นั่งดื่มเบียร์อยู่หนึ่งขวดที่บริเวณชั้นล่างของร้าน
แล้วก็ขึ้นไปใช้บริการที่ห้องนวด โดยผู้ตาย นวดแผนโบราณนะ
นวดที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างในท่าเหยียดขาทั้งสองข้างไปข้างหน้า
อันนี้พนักงานนวดที่เป็นผู้หญิงเขาบอกขณะกำลังนวดผู้ตายก็ดื่มเบียร์ไปด้วย
หลังจากนวดไปได้สักพัก ปรากฏว่านายสมชายมีอาการชักเกร็ง
ร่างกายกระตุกเป็นระยะ แล้วก็ถึงขั้นปัสสาวะรถกางเกง
ก่อนที่จะล้มลงจากเตียงนอนไปอยู่ที่พื้นนะครับน้ำลายฟูมปากอยู่บนพื้นห้อง
แล้วเขาก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มา ผู้ที่เป็น หมอนวดแผนโบราณที่นวดให้กับผู้ตาย
ชื่อว่านางสาวสุภาวดีมีมะสังอายุสามสิบสามนะครับเธอบอกว่าหลังจากนายสมชาย
ล้มลงไปนอนกับพื้นเธอก็วิ่งออกจากห้องไปตามเพื่อนหมอนวด
กันที่อยู่ข้างห้องให้มาช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็โทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

แต่ทีนี้มันต้องไปรอดูผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะ
ผมว่ามันก็น่าเอาให้ละเอียดจะได้เป็นข้อมูลความรู้กันด้วยว่า
คือไม่รู้ว่านวดแล้วไปโดนจุดไหนใช่ไหม
การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลยังดื่มเบียร์ไปด้วยก่อนนวด
และระหว่างนวดถ้าเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วหรือไม่ได้เป็นอะไรเลย
มันจะมีผลกับการกระตุ้นและทำให้เกิดอาการอะไรหรือเปล่า
จริงเป็นคนชอบนวดบ่อยคนเมาห้ามนวดนะคะ
คือข้อห้ามก่อนนวดมีหลายอย่างเช่นคนท้องคนมีประจำเดือน
คนที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดมาและคนเมา
เพราะเวลานวดเนี่ยเลือดมันจะสูบฉีด
แล้วถ้าเรามีแอลกอฮอลในร่างกายมันก็จะยิ่งสูบฉีด
ความดันก็จะยิ่งสูงขึ้นหน้ามืดเป็นลม
เนี่ยเพราะฉะนั้นทางร้านเองก็ต้องคอยดูใช่ไหมลูกค้ามาลักษณะเป็นแบบไหนยังไงแต่ร้านนี้ถ้าฟังจากข้อมูลคือเขามีให้ดื่มเลยไง ใช่ใช่ต้องระวังนะคะ